ส่วนเรื่องนี้ที่อยู่ด้านหลังของเราเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์อุกอาจที่มันเกิดขึ้นค่ะ
โอ้โห ผัวยิงเมียดับคาบ้านแล้วหลังจากนั้นนะนะฝ่ายสามีหนีไปเลย

ใช่ญาติของฝั่งสามีอ้างว่าปืนลั่นคุณผู้ชม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ช่วงประมาณสามทุ่มกว่าจุดตรงนี้เลยค่ะ
ที่บ้านตำบลที่อำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราธานี
เจอศพของภรรยานางปฏิมาจันสว่างอายุสามสิบปี
โดนยิงเข้าที่หัวสองแผล
แล้วก็เจอปลอกกระสุนขนาดจุดสี่ห้าหนึ่งปลอก

แล้วก็มีกระสุนที่ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานอีกสองนัด
ตำรวจเก็บทั้งหมดเลยค่ะเอาไว้เป็นหลักฐาน
เจออุปกรณ์เหมือนกับอุปกรณ์สำหรับเสพยาจำนวนนึงด้วย
ถามว่าคนที่ทำมาคือใครล่ะ
นายอิสรพงศ์วิชัยดิต
เป็นสามีของนางปฏิมานี่แหละ
หลังจากที่เขาก่อเหตุเสร็จเขาขับกระบะไปเลยนะ
แต่ญาติอะญาติฝ่ายสามีเขาให้ข้อมูลบอกว่าอันนี้มันไม่ใช่การจะฆ่าจะแกล้งกัน
แต่มันเป็นเหตุปืนลั่น ตำรวจก็เลยบอกว่าอะเอางี้
งั้นติดต่อนายอิสรพงศ์ให้หน่อยให้มามอบตัวให้หน่อย
ญาติก็ติดต่อนะ โทรหาไลน์หาแต่ฝั่งสามีนั้นน่ะเขาไม่มารับสายเขาไม่รับสายค่ะ ครับ
แล้วชุดสืบสวนก็เลยลงพื้นที่เลยไปไล่ดูเส้นทางในการหลบหนี
ว่าขับกระบะดีแม็กซีประตูสีดำหลบหนีไปทางไหน
ถามสอบพยานแวดล้อมทั้งหมดเลยญาติด้วย เพื่อที่จะเก็บทุกอย่างเป็นหลักฐาน
ทีนี้ความคืบหน้ามีไหมเราไปถามทางผู้กำกับสภ.กาญจนดิษฐ์ค่ะ
บอกว่าตอนนี้นะสอบพยานแวดล้อมแล้วก็เก็บพยานหลักฐาน
เตรียมขออนุมัติศาลออกหมายจับนายอิสรพงศ์แล้ว
เพราะว่าไปสอบปากคำพี่สาวของนายอิสรพงศ์เนี่ย
คือนางสาวสิริรักษ์เนี่ยนะคะเขาก็ให้การแบบนี้
บอกว่าเมื่อคืนนี้ตอนสามทุ่มครึ่งเนี่ย
ตัวพี่สาวเนี่ยนอนอยู่ในบ้านห่างจากบ้านนี้สักประมาณยี่สิบเมตรอยู่ไม่ไกลกันนะคะ
ใกล้เลยล่ะ ใช่แล้วลูกของเธอเนี่ยก็อยู่ในบ้านหลังที่เกิดเหตุนี่แหละ
ลูกวิ่งมาบอกบอกว่าเนี่ย ดูสิแม่
คือคือก็เล่าให้ฟังอะค่ะว่านายอิสรพงศ์เนี่ยใช้ปืนยิงน้าสะพ้าย
แล้วก็ขับรถไปเลย ทีนี้จากการไปตรวจสอบในห้องเนี่ย
มีร่องรอยการต่อสู้คาดว่าจะมีการทะเลาะวิวาดกัน
แล้วตามเนื้อตามตัวของภรรยาที่เสียชีวิตเนี่ยก็มีรอยฟกช้ำ
ทีนี้ตำรวจเขาก็ต้องเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะ
เราไปถามพี่ชายของคนตายบ้างค่ะ นายธวัชชัยจันทร์สว่าง อืม
ตอนที่นายธวัชชัยเนี่ยกำลังไปรับศพน้องสาวที่โรงพยาบาลสุราชเนี่ยนะ
พี่ชายก็บอกว่าเอาจริงนะถ้าเกิดว่าเป็นฝั่งผมอะ
ผมไม่เชื่อหรอกว่ามันมาจากปืนลั่น ถึงแม้ว่าญาติฝั่งสามีเขาจะบอกว่ามาจากปืนลั่นก็ตาม ครับ
ผมว่ามันน่าจะเป็นการทะเลาะกันดูศพน้องสาวผมสิ
มีร่องรอยการเขียวช้ำตามร่างกายไปหมดเลยแล้วอย่างที่ผ่านมานะ
น้องสาวผมก็มีเรื่องทะเลาะกับสามีสามีก็ทะเลาะกับน้องสาวผมมาตลอดเลย
แต่เอาเป็นว่าผมปล่อยให้มันเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายละกันให้ตำรวจเนี่ย
นำตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้นะคะ ครับ